เอาคุณผู้ชมคะมาดูสถานการณ์ทางภาคใต้กันหน่อยละกันนะคะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์อาจจะทุเลาลงบ้าง
แต่ว่าเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่นะคะ
ไล่เรียงดูกันเลยค่ะนายภาคภูมิอินทรสุวรรณรองผู้
ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจชาวบ้านที่ประสบอุทธกภัย
ในพื้นที่หมู่สามตำบลจันดีอำเภอฉวางค่ะ
ก็ได้มอบข้าวกล่องพร้อมกับน้ำดื่ม สองร้อย ชุด
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน สำหรับอำเภอฉวางเนี่ยนะคะ
มีชาวบ้านได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังบ้านเรือนสองหมู่บ้าน
รวมแล้ว ยี่สิบ หลังคาเรือนค่ะ โดยเฉพาะที่ตำบลละอายนะคะ
มีน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ แปด หมู่บ้าน เจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน
ชาวบ้านได้รับผลกระทบ สองร้อยเก้าสิบ ราย
ส่วนที่จังหวัดสงขลาค่ะมีพายุฝนอย่างหนักในพื้นที่
ตำบลคลองรีอำเภอสถิงพระ บ้านเนี่ยพังเสียหายไป สิบแปด หลังคาเรือนเลยนะคะ
จำนวนนี้เสียหายทั้งหลังไปหกหลังคือเรียกว่าเรียบเลยค่ะ
โดยเฉพาะบ้านของนางจินดาเวชพันธ์ได้รับความเสียหายมากที่สุดนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเบื้องต้น
แล้วก็ซ่อมแซมบ้านเรือนให้ที่ได้รับความเสียหาย
เพื่อให้สามารถกลับมาอยู่อาศัยได้เร็วที่สุดค่ะ

ฝนยังคงตกลงมาต่อเนื่องตลอดทั้งวันเหมือนกัน
พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญในอำเภอเบตงก็ลงพื้นที่สำรวจ
ไปตรวจสอบบ้านจัดสรรแล้วก็สถานที่เกิดเหตุดินสไลด์ซ้ำซาก
ที่บริเวณซอยทวีทรัพย์สองเขตเทศบาลเมืองเบตงค่ะ
ก็แจ้งเตือนชาวบ้านบอกให้ระวังแล้วก็ให้คอยสังเกตด้วย
ว่าถ้ามีดินสไลด์เมื่อไหร่ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะ
เพราะว่าพื้นที่อำเภอเบตงเป็นพื้นที่ป่าเขา
เวลาเกิดดินสไลด์ทีเนี่ยมันจะอันตรายมาก
โดยทางอำเภอได้ประชุมร่วมกับทางจังหวัด
เพื่อจัดทำแผนเตรียมบุคลากรเครื่องมืออุปกรณ์
ในการเฝ้าระวังการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่มด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันที่ฝ่ายคลองชลประทานท่าทนหมู่ สิบ
ตำบลเทพราชอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
มีคนพบศพนายวีรศักดิ์โปยิ้มวัยสามสิบเจ็ดปี

สภาพศพเนี่ยขึ้นอืดแล้วไม่มีบาดแผล
ใส่กางเกงขาสั้นกีฬาไม่สวมเสื้อ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ
สอบสวนก็ทราบว่าเมื่อประมาณสามวันที่แล้วเนี่ย
นายวีรศักดิ์ว่ายน้ำข้ามคลองข้างสำนักสงฆ์ในหมู่บ้าน
ซึ่งตอนนั้นฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากพอดี
กระแสน้ำก็ค่อนข้างเชี่ยวกรากค่ะ
นายวิรสักว่ายน้ำไม่ไหวก็เลยหมดแรงจมน้ำศูนย์หายไป
กระทั่งมีชาวบ้านพบกลายเป็นศพลอยน้ำในลำคลองนะคะ
เองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
หลังชนะสูตรพลิกศพแล้วก็ได้นำไปจัดการตามประเพณีค่ะ